แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
วันที่ผ่านมาต้องบอกว่างานเนี้ยสองแม่บ้านรับศึกหนักพอสมควร
ก็น้องนนท์เล่นแจกมุกหาปนความรักมาสักขนาดเนี้ย แต่วันนี้นนท์จะต้องมาเจอกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า แฟนๆติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกับน้องนนท์ค่ะ

ก็เป็นวันที่สามแล้ว คือพูดคุยกันมาสองวันเนี่ยก็รู้จักหนมมากขึ้น ใช่
แต่วันนี้ค่ะสนุกกว่าแน่นอน เพราะว่าเป็นเจ็ดสถานการณ์
สมมุติที่หนุ่มคนไหนมาก็ต้องเจอสถานการณ์นี้

นี่เริ่มไม่มั่นใจกลิ่นตัวเองแล้วลูก จากผู้ชายในฝันเริ่มเป็นผู้ชายเปรี้ยวๆแล้วครับตอนนี้

ใช่ไหมอุ้ยฟอร์มาลีนหมดแน่

มาเริ่มที่อภิษเลยนะ

คนที่เขารักเรากับ

แต่ว่าเราดูตรงนั้นใช่
จริงเราสามารถคัดได้เลยตั้งแต่แรก

คนดูได้เลย ว่า ไม่ใช่

คนที่เขารักเรากับคนที่เรารักเขา

สบายใจละ

นี่แค่ข้อแรกยังเหนื่อยขนาดนี้เลย เออ
ข้อ สรุปเลือกคนที่เขารักเรา

อย่างน้อยก็ไม่เจ็บปวดถูกไหม ได้แต่

อ่า
ว้า เฮ้ย

มั่นใจแต่นิสัยดีมาก

ครับ อ้าวทิ้งพ่อทิ้งแม่เลยครับผม จะทำยังไง

เออ

น่าจะรู้แล้ววันนี้ก็วันนี้เออแจ้งทางทีมงานด้วยครับ

ผู้ชายอย่างนี้หายากเออทิ้งพ่อทิ้งแม่

คือผมว่าผมผมเลือกผมเลือกเขานะ

ผมผมมองว่าในส่วนตรงนี้ครับ

อันนี้คือเราคือเราไม่ได้บอกว่าทำอะไรก็อย่าแคร์เขานะ

พยายามพยายามพยายามพลูฟผู้หญิงของเราอะครับ

คดีพลิกเลย คือคดี ใช่

หนุกดีอะชอบ

ถ้าคุณนัดเดทสาวครั้งแรกที่ร้านอาหารสุดหรู
พร้อมสั่งอาหารและเครื่องดื่มเต็มโต๊ะมากมาย
แต่สาวดันเบี้ยวนัดคุณ

ทำยังไง สั่งไว้หมดแล้วนะ

อ๋อผู้หญิงก็ถ้าไม่มาก็

กล่องกลับบ้านกินเองก็ไม่รู้ เออ เออเรา กลับบ้านกินเอง ก็คือไม่แคร์ไม่แคร์ผู้หญิงคนนั้น

ลำพังผมเป็นคนไม่ชอบคนสายครับ อืม
เราเราชอบสายนะแต่เราไม่ชอบให้ใครสายกับ
เรา อ่าโอ้ คดี พลิกอีกแล้ว โอ้สายตาเอียงทันทีเลยคือ เออเป็นผมว่านั่นแหละครับเราเราน่าจะขอบาย อ๋อเกือบ เกือบ นี่คดีพลิกแล้วนะ เนี่ยมันเกือบดีอีกแล้วอะ คือตอนแรกมันดีแล้วปุ๊บมาพลิกไม่ดีแล้วอะคืออะไร อะ เออเป็นคน ดีเป็นคน ดี

สายเรายังแบบต้องดูเลยนะ ถ้าสายสองครั้งสามครั้งเราเราเอ่อเรา โอเคใช่ นะ ไม่เอาละ อ่าชัดเจนชัดเจนโอเค ข้อต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังไปออกเดทครั้งแรก
กับสาวคนนึงที่ชอบมากเลยเนี่ยชอบเขามากเลย
เพราะว่าเธอตรงสเปคสุดๆ และในวันออกเดท เธอพาลูกติดมาด้วย เป็นลูกเลยเบบี ก็ก็
ก็ถามว่ารับน้ำอะไรไหมครับแล้วก็เป็นพนักงานเข้าไปในครัวหายไปเลยครับผมออกไปเลยดีกว่า

ไม่พร้อมจะ ไม่พร้อมจะเลี้ยงลูกเขาด้วย

เขาบอกไหมลำพังตัวเองยังเลี้ยงไม่รอดเลยครับผม เออ เออ

เราเราเองรู้สึกว่าต้องต้องดูก่อนนะครับว่า

นั่งคุยกันว่าอ๋อมีลูกอาจจะ

แต่ถ้าเรารักเขาจริงผมเชื่อว่าเราก็ต้อง

ดีพลิกอีกแล้ว เออ เลือกสองทางสองทางครับ นน
ผมสองทางเลือก เหมือนจะจบจะจบแล้วก็มาพลิกอีกข้อหนึ่งงงมากเจ๊งงจริง สวัสดี ไปสวัสดีเร็วครับผมท่านผู้ชม อ๋อ อ่า อะข้อต่อไป
ในขณะที่คุณกำลังตามจีบสาวคนหนึ่ง
ที่คุณปลื้มมานานมาก
แล้วเธอก็ชอบคุณเหมือนกัน

ออกตัวแรงมากแต่คุณไม่ชอบเสื้อคู่อะ

อะงั้นใส่เสื้อตัวนี้เลยได้ใส่เหมือนกัน
ผมว่าความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะ อืม
มันไม่ใช่วัตถุที่ยึดติดได้
ถ้าคุณใส่เสื้อคู่ใส่แหวนคู่ใส่เต็มเลยรองเท้า คู่เออเออทุกอย่าง
ทุกอย่างชุดเหมือนกันหมด แต่คุณอยู่ในจุดที่คุณไม่ได้รักกันแล้ว จุดนั้นน่ะ ผมว่าไม่มีไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นน่ะของเรา
ใจนนท์ยังไม่พลิกอะแล้วไงต่อ ใส่หรือไม่ใส่ เจ๊จะถามว่า ผมผมไม่ใส่

ใส่ เออใช่ ก็บอกว่าแบบ ไม่ใส่ เข้าใจ เข้าใจนอน ใส่ เข้าใจยัง

ถ้าหากว่าตื่นเช้ามาพบว่าสาวที่จีบตอนกลางคืน

ตื่นกลางวันตื่นมาเจอหนวด

หน้าแข้งเฟิร์มแบบ ผู้หญิงก็มีหนวด
ชวนชวนไปเตะบอลน่ะ อ๋อ

เนี่ยเข้าใจเลยยากจริง

เป็นเข้าใจ เข้าใจคำถามใช่ไหม ชีวิตคนเรามันจะ เข้าใจ
เข้าใจว่าตื่นมาแล้วเขาเป็นผู้ชายอะเขา
แต่เขาสวยมาเลยนะกลางคืนนี้สวยเช้งกระเด๊ะเลยอะ

ตื่นมาหนวดขนจมูกโผล่มาด้วย
ผมรู้สึกผมช็อกนะเป็นผมผมช็อก

จะทำยังไงจะหนีหรือว่าจะคุยหรือจะยังไงโดด

เออตอบได้แค่หนีกับไม่หนีใช่ไหมฮะ อะ
หนีไหม ไม่หนีครับ
เพราะว่าหนีไปก็ไม่สามารถเรียกอะไรคืนมาได้
ว่าถ้าถึงจุดนั้นผมคงไม่มีแรงที่จะวิ่งหนีแล้วล่ะ
อะข้อต่อไป

หากว่าวันหนึ่งมารู้ทีหลังว่าสาวคนที่คุณกำลังจีบ
เขาเคยเป็นแฟนเก่าของพี่ชายคุณที่เพิ่งเลิกลากันไปคุณจะ
ทำอย่างไร
ผมว่าผมขอบาย

ทั้งทั้งที่ชอบ มากเลยนะรักเลยรักแล้วอะ ไม่ไม่ควร เนี่ยเนี่ยชอบมีอย่างเงี้ย
พอตอบไปแล้วแล้วแบบรักนะเอ้ยแต่เขาไม่ชอบนะ

เออก็คือไม่มันมันตอบยาก
ครับมันตอบยากแต่ผมว่าผมเลือกเลือกพี่ชาย
ปวดหัวแล้วไม่คิดว่าเราปวดหัวกันโดนหลา
เออนี่เรายังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ

เดี๋ยวไปจูนก่อนจูนสมอง นนท์ ด้วยจูนตัวเองด้วย ครับ ผม จะไปจูนกันแม่บ้านประจันบาน